โสดค่ะ เป็นบ้างเอ่ยเบน ชีวิตหลังโสดเป็นไงบ้างครับ อ๋อ ก็ทำงานครับ หลังโสดเป็นไงบ้างคะ
ผมแล้วก็ทำงานครับคือช่วงนี้ค่อน

เพราะว่าละครกำลังเพิ่งเปิดกล้องเรื่อง
ใหม่ไปครับ รู้สึกว่ามันโล่งขึ้นไหมครับหลังจากที่เราได้พูดออกไปแล้ว เอ่อก็

มันก็รู้สึกดีเพราะว่าเขาจะได้

อย่างเรื่องของพี่ขออนุญาตถามเรื่องของพิมถา
หลายคนไปโยงว่าพิมฐานเนี่ยคือมือที่สาม อ๋อ

เพราะว่ารายการที่เราไปถ่ายด้วยกันรายการป่าซ่าพาซิ่งอะไรอย่างนี้
พอมันเป็นรายการที่แบบว่าเราไปดูแลพ่อ

ก็จะมีคนที่แบบว่า จิ้นกันอะไรอย่างนี้
ตามรูปแบบรายการที่เขาแบบเซ็ตไว้
ก็ถือว่าสนิทนะครับพอเราได้ไปร่วมถ่ายรายการด้วยกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เหมือนเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อดูแลพ่อกันที่นู่นก็

หมายถึงว่าผมก็แบบไปบอกเขาว่ามันจะมีอะไรพวกนี้นะอะไรอย่างนี้
คือเราก็เราก็ขอโทษเขาที่ทำให้เขาซวยด้วย
อะไรอย่างเงี้ยใช่ อย่างตัวเขามีแบบน้อยบ้างไหมคะ

แต่ไม่ได้เครียดเนาะ ใช่ใช่ครับ จริงๆเราบอกเขายังไงอะแบงค์ว่าแบบเฮ้ยเออมันจะต้องมี step อย่างนี้นะแล้วเขาต้องทำยังไงอะไรเงี้ยอืม ก็ บอกยังไงอะคือมัน

ไลน์ที่แบบว่าคุยกันในในแบบว่า

ผมก็เออบอกไปว่าเออถ้าเกิดช่วงนี้มันมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ใช้สติในการอ่านข่าวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อันนี้รับมือยังไงอะ เอ่อก็คือ เราเราต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าโลกโซเชียล
เป็นสิ่งที่ใครก็สามารถแสดงความเห็นได้ ไม่ว่าความเห็นนั้นมันจะแรงขนาดไหนหรือว่ากระทบต่อจิตใจเราขนาดไหน ซึ่งเขาไม่ได้ รับรู้หรอกว่าเขาเม้นไปแล้วแล้วเรา
หรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้แค่รับมาอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขตัวเอง
ทำให้ ทำให้ตัวเราดีขึ้นได้
ก็จะรับมาแล้วก็จะมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง
และอีกอย่างหนึ่งคือเราเวลาเราเจอเราก็จะไปแบบว่ากินข้าวกับแก๊งพ่อ
ที่เราคือผมแค่รู้สึกว่าพอมันเป็น
เพื่อนเพื่อนคนหนึ่งที่เราได้มีโอกาสเคยร่วมงานกันอะไรอย่างนี้
มันก็มันก็อยู่ที่คนอื่นจะมองด้วยแหละครับ
ใช่ มันเกี่ยวไหมคะว่าตัวพิม
ใช่ใช่อ๋อก็ก็อาจก็อาจจะเป็นเพราะ
เรื่องนั้นด้วย หลายคนก็เลยแบบเฮ้ยเรื่องไทม์ไลน์ความโสดของเรา
คู่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเราเราเราชี้แจงได้ไหมว่าเราจริงๆแล้วเราโสดยังไงแล้วเขาโสดแต่เมื่อไหร่เราพอรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม

แต่ว่าเรื่องของผมก็จริงมันก็อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่า
มันก็มันก็ก่อนก่อนที่จะปีใหม่ช่วงก่อนวันเกิดผมอะไรอย่างนี้
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลาที่นานมาแล้วแล้วก็ตามเหตุผลที่ให้ไป

แบบว่าออกไป hang out ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไม่ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมลูก?
ก็คือมันจะมีแบบว่าไปกับเป็นกลุ่มกลุ่มเพื่อนที่เรารู้จักกันด้วยอะไรเงี้ย
เพราะว่าฝั่งเขาก็รู้จักกับ พี่โอพี่มะปางอยู่แล้ว
แล้วเราก็มีแบบว่าแก๊งพ่อแก๊งป่าซ่าทีมงานรายการอะไรอย่างนี้
ที่ที่ออกไปทานข้าวด้วยกัน แต่ว่าถ้าเกิดไปกันสองคนไม่มีครับ อืมแล้วแบบสนิทกันขนาดนี้แบบมีเชียร์ลุ้นขึ้นไหมคะ ฝั่งเชียร์นี้ ต้องเชียร์ด้วยครับ
ตอนนี้ขอนิ่งก่อนดีกว่าไหมหรือว่ายังไง อ่า จริงๆ เออใช่ใช่ใช่ครับ เรียกว่าไม่พร้อมดูแลใครเนาะตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ตอนนี้ก็คุยกับตัวเองก่อนแล้วกันครับผม เออเรากลัวไหมแบงค์ว่าเฮ้ยตอนนี้เราตอบอย่างนี้อนาคตเราไม่รู้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ใช่คือเราไม่สามารถรู้อนาคตได้อยู่
แล้วว่าอนาคตเราจะไปคุยกับใครหรือว่าเราจะไปมีความสัมพันธ์
ที่มันพัฒนาไปยังไงในอนาคตอะไรอย่างนี้
ซึ่งคือเราตอบไม่ได้อยู่แล้วพี่

เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยากจะทำปัจจุบันมันให้ดีที่สุดก่อน
ครับ แต่เรายืนยันคือณเวลานี้คือเป็นเพื่อนเนาะ ใช่

ไปทางนั้นก็ไม่รู้จะห้ามยังไงครับ
ก็เราเราไม่ได้ตั้งใจลงให้มันเป็นในในเวนั้นครับผม
โรงแรมแบบนี้มีแบบโรคจิตเข้ามาบ้างไหมคะก่อกวน

มีมีมีผมพยายามหาแล้ว
หลังจากที่แบบว่าทุกคนถามว่าเคยเจออะไรมาอะไรอย่างนี้ไหม
มีคนบอกว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าพี่แบงค์เรียกชื่อหนูแล้ว
ผมก็เลยว่าผมก็เลยพิมพ์ไปว่าใน
ไหนไหนไหนเราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ไม่ไม่
ไม่ได้พิมพ์นะครับพูดเล่น ก็คือแบบเหมือนว่า feel เหมือนให้เราคลางอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบแค่ให้เราตอบไปอะไรอย่างนี้ครับผมใช่
เราก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบสิพี่ผมจะตอบทำไม

เขาเรียกว่าอะไรความคิดเห็นหรือว่าของคนอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ต้องระวังตัวในการลงมากขึ้น

Service ต่อเลยไหมคะ อ๋อ

ก็เดี๋ยวเอาไว้ลงโปรโมทละครดีกว่าครับต่อไป ครับ
ฝากด้วยนะครับผมไปให้ถึงดวงดาวครับ ค่ะ โอเค ขอบคุณแบงค์จ้า โอ้ยทูมันมีสองทีมเลยเว้ยทีมไหนเนี่ยเว้ย มาจ้า มันย้อนแสงว่าฝั่งเนี้ย เอาก็ดึงเอาดึงเอา ดึงเอาดึงเอา

ร้อนเลยร้อนตัว แล้วอาจารย์ก็เข้าไปซูมเลย
เอาแยก เดี๋ยวไปฝั่งนู้นโอเค
รอดไปเถอะ ดึงแสงเอาจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ